ใกล้จะถึงวันภาษาไทยแห่งชาติแล้ว
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะฮะคุณครูภาษาไทย
เวลาคุณเป็นครูคุณจะให้เด็กทำกิจกรรมอะไร?
เขาให้ทำกิจกรรมรณรงค์ใช้ภาษาไทยถูกต้อง
แล้วก็เกี่ยวกับวรรณคดีทั้งหลายแหล่นะฮะ
คุณครูเขาก็ลงทุนเหมือนกันนะฮะ
เด็กนักเรียนเดี๋ยวครูจะแปลงร่างเป็นแบบนี้ครับ

ไปไหนอะ ไปไหน

เงาะป่าจะมาหารจนา
แต่มาด้วยรถเข็น
แล้วเชื่อไหมว่าคนที่ถูกเข็นมาแล้วเป็น
เงาะป่าอยู่บนรถเข็น

เด็กก็นี่ ชอบบอกเลยนะ
เรียนเลยแบบนี้ นี่แหละแล้วนี่เหมือนลอยมาเลยนะ
เงาะป่าเหาะมาหารจนานี่
ผอมีการทรงตัวที่ดีมากนะ เพราะว่าเข็นมาขนาดนี้แต่ว่ายืนนิ่งได้
ไม่แล้วรถคือเข็นมาฟีบ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราต้อนรับวันภาษาไทยแห่งชาติ

ช่วงนี้หลายโรงเรียนเขาก็จัดกิจกรรมนะเพราะว่าก่อนที่จะเป็นวันหยุดกัน
ก็รีบจัดกิจกรรมนี้ซะก่อนเลยนะฮะ
วันภาษาไทยแห่งชาติจริงตรงวันเสาร์ใช่ไหม ใช่ฮะ

คุณเคยเห็นไหมส่วนใหญ่วันที่เราจะจัดกิจกรรม
เกี่ยวกับเรื่องของวรรณคดีอะไรต่างเนี่ย

ครูเขาเลยจัดเต็มให้เด็กได้สนุกสนานกับกิจกรรมนะฮะ
ชาวเน็ตเข้ามาแสงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหพอน่ารักมากเลย

แล้วบางคนบอกเป็นผอที่ทันสมัยมากวัยรุ่นมากนะครับ
เด็กคงอยากมาโรงเรียนทุกวันนะฮะ
นี่คือโรงเรียนของเราน่าอยู่ของแท้เลย
แต่คุณถ้าเกิดผอสร้างมาตรฐานสูงขนาดนี้ครูเครียด

เครียดแล้วนะ เออนะฮะบางคอมเมนต์แซวว่าจริงๆผอเนี่ยอยากร้องคาราโอเกะนะฮะ

เพราะว่าตอนที่ผอขึ้นเวทีพอร้องเพลงด้วยนะ
ไม่รู้ดิฉันไม่ทราบนะ นะฮะ

เคยเป็นผอโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบแปด
ที่ตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ